ส่วนเหตุการณ์นี้ค่ะอย่างที่บอกไปค่ะเกี่ยวกับเรื่องรถตู้เรามีหลายเหตุการณ์นะคะ
รถตู้คันนี้ค่ะมีผู้โดยสารที่เขาเป็นผู้หญิงนะคะ
เขาโดยสารไปในรถตู้เขาบอกมันทนไม่ไหวจริงจริงอะ
ขอแอบถ่ายคลิปคุณลุงขับรถตู้คันนี้หน่อย
ท่าทางดูลุกลี้ลุกลนดื่มเครื่องดื่มชูกำลังเปิดเพลงดังลั่นรถตู้เลย

เมียพี่ไม่มาก็เพราะเมียพี่ไม่มี เมียมีเมียพี่ต้องมา นี่เมียไม่มา
ว่าเมียไม่ เมียมีเมียพี่ต้องมาที่เมียไม่มาก็เพราะว่าเมียไม่มี ขวัญเอ่ยขวัญตาโปรดเมตตา

โอ้โห นี่โชเฟอร์รถ รถตู้โดยสารเหรอ แปลกไหมล่ะคุณภาคภูมิ ลุกลี้ลุกลนแบบ เออแล้วกินเครื่องดื่มชูกำลังแล้ว มีบางช่วงเนี่ยกินขนมด้วยเนี่ยห่อสีชมพูเนี่ย
แล้วลีลา โยกกงโยกเกียร์แบบ แล้วเพลงที่เปิดเนี่ย เมียเมียพี่ไม่มาเนี่ย แล้วท่าอย่างเงี้ย โอ้ย
แล้วคนที่เขาแอบถ่ายเนี่ยเขาบอกว่าเขาก็กลัวเหมือนกันนะกลัวลุงคนขับจะหันมาเห็นอะ
แสดงว่าเขานั่งอยู่ข้างหน้าเลยสิ ค่ะแต่ว่าคลิปนี้ก็โพสต์เอาไว้ในโลกออนไลน์นะคะ
คนเข้าไปดูแล้วก็แชร์กันเยอะมากเลยนะคะเราก็เลยสอบถามไปที่คนโพสต์ค่ะ
ชื่อว่าคุณเก่งนะคะคนโพสต์เขาบอกว่าจริงจริงแล้วคนถ่ายคลิปคือน้องสาวเขา ครับ
น้องสาวส่งมาให้ดูระหว่างที่นั่งรถตู้คันนี้บ่ายสองโมงเมื่อวาน แต่น้องสาวไม่กล้าโพสต์
พี่ก็เลยบอกว่าเดี๋ยวพี่โพสต์เอง น้องไม่กล้าพี่โพสต์ให้ อ่า ครับ
คนโพสต์เขาบอกว่าเมื่อวานนี้ค่ะน้องสาวเขาก็เลิกเรียน
ขึ้นรถตู้โดยสารที่หน้าอายุทยาปาร์คอืม
พื่อที่จะกลับบ้านที่จังหวัดอ่างทอง ปกติแล้วตัวพี่เขาบอกว่าเขาก็จะไปรับน้องสาวทุกวัน ครับ
แต่เมื่อวานติดธุระจริงจริงน้องสาวก็เลยต้องขึ้นรถตู้โดยสารกลับเอง ครับ
ระหว่างทางค่ะน้องสาวนั่งเบาะหน้านะคะนั่งคู่คนขับเลยนะคะ
ก็เลยเห็นอาการแปลกของคนขับเลยขอแอบถ่ายคลิป
น้องสาวก็แอบบอกพี่ว่าในใจก็กลัวเหมือนกันกลัวคุณลุงคนขับเห็นนะคะ
ถ่ายเสร็จส่งคลิปให้พี่ชายดูแล้วก็บอกว่ากลัวมาก ขับเร็วมาก ดูน่ากลัวอันตรายมาก
ลุงคนขับคล้ายอดนอนบางช่วงดูมีอาการง่วงแต่เหมือนฝืนอะฝืนขับต่อ
ขับไปดื่มเครื่องดื่มชูกำลังไปกินขนมไปทำท่าลุกลี้ลุกลนแปลกแบบนี้ค่ะ
พอถึงป้อมตำรวจตัวเมืองอ่างทอง น้องผู้หญิงคนนี้บอกว่ารีบลงจากรถเลย
ผู้โดยสารหลายคนก็ลงจากรถนะคะตอนนั้นเนี่ยทั้งกลัวทั้งตกใจ
แต่เห็นหน้าก็น่าจะต้องรู้แหละหน้าชัดขนาดนี้นะคะ ใช่ครับ
คนโพสต์บอกว่ารถตู้โดยสารคันนี้จริงแล้วสุดสายก็คือจังหวัดสุพรรณบุรี
เพราะว่าถ้าไม่เข้าบขศอ่างทองก็มักจะเป็นรถสายที่ผ่านจังหวัดอ่างทอง
เพื่อไปอำเภอวิเศษชายชาญสุดสายที่สุพรรณบุรี

ก็เลยบอกว่าเหตุผลที่โพสต์เนี่ยไม่ได้ต้องการอะไรนะคะ
แค่อยากเตือนสติคนขับและอยากให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องตรวจสอบ
เพื่อความปลอดภัยของผู้ที่ใช้บริการรถตู้โดยสารแบบนี้ค่ะ
บางทีมันก็เหมือนกับต้องขึ้นอยู่กับดวงเหมือนกันนะ

ใช่จะเจอคันไหนโชเฟอร์แบบไหนเนี่ย
เห็นรัฐมนตรีช่วยคมนาคมคุณอธิวัฒนรัตนเศษเนี่ย
ไปนั่งเรือที่คลองแสนแสบ
แต่ไม่ได้มีคนติดตามไงไปกับภรรยากับลูก
คือจะได้ลองดูเลยว่าแบบปกติคนธรรมดาเขานั่งเนี่ยเขาเจออะไรกันบ้าง

ได้รู้ว่าเป็นยังไงนะครับทุกผู้ชม